น่ารักจริงสำหรับสองแม่ลูกเนาะคุณเอลซี่แล้วก็น้องบีลีฟนะคะ
แล้วก็มาโชว์ความน่ารักให้แฟนได้เห็นด้วยค่ะ
แล้วก็เราก็เลยขออัปเดตค่ะถึงพัฒนาการของน้องสักหน่อย
ซึ่งนะคะได้ยินมาว่าคุณตั๊กบริบูรณ์นะ
เพราะว่ากลัวลูกสาวพูดไทยไม่ชัดนั่นเองค่ะ
ซึ่งตัวคุณแม่คนสวยค่ะก็เล่าให้ฟังนะว่าน้องวิลีฟเอง
ก็ออกเสียงแถมยังสะกดภาษาไทยได้มากขึ้นแล้วนะ
ส่วนเรื่องดันลูกสาวเข้าวงการค่ะ
หลังจากที่ให้ร่วมในรายการบริบูรณ์แฟมิลี่ค่ะ
คุณแม่ก็ปล่อยให้ลูกสาวนั้นเลือกเองว่าจะเข้าวงการ

จริงแล้วที่กลัวเขาพูดไม่ชัดคือของพ่อ

ก็เลยเขาบอกช่วงแรกเขาบอก

แต่ว่าคุยไปคุยมาลูกต้องไปเรียน

เวลาทำงานเหมือนเวลาเล่นของเขาอะ
แล้วบางทีเขาก็สับสมไม่รู้คืออะไรจริงอะไร

แต่น้องดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะ
พูดดีๆชอบหรือไม่ชอบ
แล้วแต่น้องถ้าเขามีความสามารถ

ถ้าไม่มีความสามารถชอบไม่ได้ เรื่องภาษาให้เวลาน้องหน่อยน้องโตมากับสามภาษาเลยไทยจีนแล้วก็